ถึงร่างกายจะพิการแต่เห็นรอยยิ้ม
เห็นความต้องการจะสู้เห็นความต้องการจะไปตลอด

ท้อแท้กัดกินผู้ชายคนนี้ได้บ้างไหม
ปัญหาใหญ่ของพี่โหน่งเลยในชีวิตเนี่ย

ผมผมก็คงจะมีงานทำที่ดีทำอยู่ครับ
อันนี้ก็คืออุปสรรคที่ผมเป็นกำลังเป็นอยู่
ได้เงินแล้วไม่คิดแวบเลยเหรอคะว่าจะเอาไปทำรองเท้า
ถ้าหากว่าผมผมได้เงินจากรายการไป
ผมก็จะลองไปไปสั่งตัดดูครับ

คู่หนึ่งตกอยู่หมื่นกว่าบาท

เวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอยเงาง้อยใจลอยคอยหา คุณโห